นี่เล่าเข้าปากแล้วก็กลายเป็นความรุนแรงนะฮะ
ตอนแรกเล่าเข้าปากตั้งวงกันไปมาเริ่มหมดความสนุกแล้ว

ทะเลาะไปมาชักปืนกระหน่ำยิงรุ่นน้องจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
แจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่เจ็ดครับ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลพระพรม
แล้วก็อาสาสมัครมูลที่ใต้เต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานทำขนมจีนเส้นสด
พบศพของนายสรายุทธ์จันด้วงอายุสามสิบแปดปี
ก็นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นปูนหน้าบ้านนะครับ
โดยตรวจสอบศพแล้วก็มีบาดแผลถูกยิง
ด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัด
กระสุนฝังในแล้วก็มีถูกยิงเข้าที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัด
กระสุนก็ไป ตุงอยู่ที่โครงกระดูกแผ่นหลังนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ นายสรายุทธผู้ตาย
ซึ่งเป็นนุ่มที่อยู่หมู่บ้านติดกับหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
คือได้ข้ามหมู่บ้านมาแล้วก็มานั่งดื่มสุรากับนายสมเกียจ
จันพร้อยอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นเจ้าของโรงทำเส้นขนมจีนสดนี่แหละฮะ
แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่มีความสนิทสนมกัน
นั่งดื่มเหล้ากันที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
กระทั่งตกดึกก็เมากันได้ที่แล้วฮะ
ทั้งสองอาจจะคุยไม่ถูกคอกันเกิดมีปากเสียงกันนะครับ
จนกระทั่งนายสมเกียจเจ้าของโรงทำเส้นขนมจีน
แล้วก็เจ้าของบ้านที่มาตั้งวงดื่มกันสองคนนี้นะฮะ
ชักปืนพกสั้นออกมากระหน่ำยิงนายสรายุทธ์
ล้มคว่ำเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายสมเกียจผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ตำรวจจะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปแล้วก็ต้องสอบปากคำอย่างเข้มข้นแล้วฮะ

หรือมีปัญหาอะไรกันถึงขนาดฆ่าแกล้งกันนะครับ